ตนาไม่ดีไหมท่าน อันนี้ก็เป็นเรื่องวินัย ตั้งแต่ยี่สิบห้ามาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ติดต่อท่าน แล้วก็เรายังไม่ทราบว่าจะติดต่อที่ไหนแล้วท่านเองท่านก็ยังไม่ได้ประสานมา การที่กล่าวถึงทั้งตระกูลนั้นดิฉันก็ถือว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันจะถึงขนาดไม่เหยียบอยู่ในแผ่นดินไทยเลยหรือ เราจะเป็นกันอย่างนี้หรือดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วนะคะก็ขอความเป็นธรรมด้วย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

ประเทศอยู่แล้ว ยี่สิบ ปีที่มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ใช่ไหมคะ
วันนี้คุยกันแน่นอนค่ะนิติหนึ่งท่านแล้วก็รัฐศาสตร์หนึ่งท่านนะคะ
วันนี้ค่ะท่านแรกค่ะอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
รองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลอีกหนึ่งท่านนัดไว้ต้องมานะคะ
อาจารย์จากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์มานิตจุมปา
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
เอารัฐศาสตร์ก่อนนิติศาสตร์เดี๋ยวไล่ยาวมากเลยอาจารย์
คือไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะมองแบบไหนนะคะ อาจารย์สุขุมค่ะ ครับ
อาจารย์เลือกมองวันนี้อาจารย์เลือกมองมุมไหนก่อนคะ
ก็เลือกมองว่า เขาจะเอาคุณยิ่งลักษณ์ ลงโทษหรือไม่ลงโทษเนี่ย ครับ ค่ะ
ตอนแรกนะคะในมุมที่อาจารย์เคยวิเคราะห์เอาไว้ก่อนหน้าคำพิพากษาออก
อาจารย์คิดว่ามันจะมีด้วยเหรอคะทางที่ไม่มีโทษอะไรกับคุณยิ่งรักเลยค่ะ
ก็มีฮะแต่แต่ผมมองนะ มีแล้วถึงแม้ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่หลุด
ก็ยังไม่คิดว่า คือถ้าพูดในทัศนะผมเนี่ย วันนี้ผมว่าแรง
เหรออาจารย์ แรงคือ อ่าค่ะ คือแรงเฉพาะคดีนี้เนี่ย
เพราะว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องคดีโกงนี่คุณ
คดีนี้เป็นคดีที่บกพร่องในเรื่องการบริหาร
ต้องมองให้ออก อ่าว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนคดีของคุณบุญทรง
หรือว่าของคุณนะคดีนี้ส่วนท่านจะไปติดคดีทุจริตตอนไหนอีก
ไม่ทราบแต่ว่าอันนี้ที่มองดูตอนแรกเนี่ยมันเป็นคดีบริหาร
เรื่องการบริหาร บริหารหมายความว่าบริหารบกพร่อง
ไม่ใช่คนลงมือทุจริตไม่ใช่ คนลงมือโกง ไม่ใช่คนลงมือกินใช่ ไหมอาจารย์ ใช่ ใช่ครับครับ อ่า อ่า
อาจารย์เลยมองว่าแรงเพราะว่าเป็นการดูนโยบายแล้วถูกลงโทษจำคุกอย่างนี้เหรอคะ?

แรงในแง่ไหนอาจารย์แรงเฉพาะอันนี้หรือแรงคือการวางมาตรฐานต่อไปหลังจากนี้อะ
คือมันครั้งแรกผมก็นึกว่าคงจะไอ้จำคุกจำคุกเนี่ยก็คงจะมีแหละนะ
แต่อาจจะรอลงอาญาอะไรอย่างนี้

ก็น่าเสียทางนี้มองว่าอย่างหนักก็คงแค่นั้น
เดี๋ยวแล้วผมก็มองถึงขนาดพ้นเลยก็ด้วย
ไม่โดนเลยเหรอคะอย่างนี้อธิบายกันลำบากเลยไหมคะ
ไม่ทราบหรอกครับแต่ว่าคือมองดูเป็นเป็นเรื่องก็ที่คุณพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ไงว่า

ว่าอีกหน่อยเนี่ยคนเป็นนายกต้องดูแลทุกนโยบายนะ

ที่เอางบที่เอางบเรื่องความมั่นคงไปซื้อเรือเหาะผิดพลาดอะไรไม่ได้เลยนะ

เพราะถ้าจะโดนต้องโดนมาตรฐานเดียวกัน
ไม่ครับคือรู้สึกว่ามันจะเป็นการวางมาตรฐานอย่างนั้น
อาจารย์ ตัวเลขห้าปีแน่นอนอาจจะมีทางที่แบบอาจจะพ้นเลยก็ได้นะคะ
แต่ทีนี้พอโดนปุ๊บแล้วตัวเลขจำคุกห้าปีเนี่ย
เมื่อกี้ฟูนอกคุยนอกรอบนะเกิดอาจารย์พูดมันมีมันมีมาตรฐานเหมือนว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องห้าปี
คือถ้าลงว่าผิดแล้วต้องโทษจำคุกก็ประมาณนี้ ประมาณนี้
ค่ะอาจารย์มุมที่อาจารย์สุขุมมองค่ะคือหลังจากนี้เนี่ยการเมืองเปลี่ยนไหมจากการตัดสินคดีนี้นะคะ
ก็คือการเมืองนี่ผมว่านะ วันนี้การเมืองนี่มันมันวางแปลนไว้แล้วนะ มันเปลี่ยนยากนะ
อาจารย์กำลังหมายถึงยุทธศาสตร์ชาติใช่ไหม?
ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชาติผมพูดถึงรัฐมนูลเลยมันกำหนดการเมืองไว้แล้ว
ทำไมดิฉันถามข้อเล็กเกินไปรัฐธรรมนูลเลยอ้าวค่ะ
กำหนดไว้แล้วใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านกำหนดไว้หมดแล้ว
อาจารย์พูดซะเลือกตั้งไม่สนุกเลยอะ เอางั้นเลยเหรอคะ?
ผมคือมองดูเอา วันนี้นี่ ถ้าจะให้กรอกช่องกันว่า หลังเลือกตั้ง
เอาค่ะค่ะโอ้โหอย่างนี้ทำข่าวเลือกตั้งไม่สนุกแล้ว
มันมองได้จากการร่างรัฐมนูลแล้วก็รัฐมนูลผ่านแล้วก็บังคับใช้

เพราะฉะนั้นอาจารย์สุขุมก็ไม่ตื่นเต้นเลยสิคะ

ตื่นเต้นสิก็วันนี้เห็นไหมก็เรียก
ยังเรียกว่าผิดคาดเหมือนกันว่าหนักแรงไปไหมอะไรอย่างนี้
อาจารย์มานิดค่ะในมุมของนิติศาสตร์
อาจารย์อธิบายหน่อยคือดิฉันได้ยินมาทั้งสองฝั่ง
น้อยไปไหมเยอะไปไหมเฮ้ยน่าจะหลุดนะบอกเฮ้ยหลุดได้ยังไง
อาจารย์เราควรจะเข้าใจแบบนี้ยังไงดีคะ
ก่อนจะดูผลสรุปนะครับว่าโทษจำคุกห้าปีนั้นหนักหรือไม่หนัก
อาจจะต้องมาดูในเนื้อหาสาระนิดนึงเพราะว่าจังหวะแรกที่ข่าวรายงาน
ก็มีแต่คำว่า ห้า ปีนะครับ แต่ว่าพอเอกสารที่เผยแพร่
อย่างเป็นทางการนะครับออกมาก็จะเห็นว่าในคดีนี้นะครับ
ถ้าอธิบายด้วยภาษาง่ายๆก็คือว่ามีประเด็นนะครับที่ศาลฎีกานะครับ
ตั้งประเด็นเพื่อตัดสินเนี่ยอยู่สองประเด็นนะครับนะคือก่อนจะมาดูสองประเด็นนี้ค่ะ
ต้องดูก่อนนะครับว่า ทางการฟ้องเนี่ยนะครับเขาฟ้องในข้อหานะครับ
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามกฎหมายมาตรฐานหลักปกติก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ค่ะ
แล้วก็การกระทำครั้งนี้ก็ไปเข้าข่ายนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ
ทับหนึ่งของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพัน
ถ้าพูดด้วยภาษาง่ายคือเป็นเรื่องการ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
แต่ว่าประเด็นแรกนะครับที่ศาลได้ตั้งขึ้นแล้วมีการตัดสินก็คือว่าประเด็นที่มีการโต้แย้งว่า
คณะกรรมการปปชนั้นไม่มีอำนาจในการสอบสวนเรื่องเกี่ยวกับการจำนำข้าว
เพราะว่าการจำนำข้าวนั้นเป็นเรื่องในเชิงนโยบาย นะครับ อา
ปปชจะสอบสวนได้ต่อเมื่อเป็นการกระทำความผิดทางอาญาซึ่งประเด็นนี้ถ้าจำเลยสู้แล้วชนะนะครับก็จะตัดทุกประเด็นไปเลยเนื่องจากว่าเป็น เรื่องนโยบาย อ๋อ
มันเหมือนเวลาเราพูดถึงคดีเหล่านี้นะครับเราบอกว่าเป็นคดีเรื่องจำนำข้าวแล้วก็เป็นประเด็นในเชิงนโยบาย
แต่ว่าในคำพิพากษาที่เผยแพร่ออกมานะครับแม้อาจจะยังไม่ใช่ตัวเต็มเนี่ยนะครับนะที่เผยแพร่ออกมา
ก็มีการวางหลักนะครับซึ่งตรงกันในทางวิชาการว่าในฐานะที่นายกนะครับเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศ
การกระทำของนายกนั้นนะครับจะมีอยู่สองอันนะครับที่ที่แยกออกจากกันได้
อันแรกนะครับในฐานะที่นายกรัฐมนตรีนะครับและคณะรัฐมนตรีเป็นผู้กำหนดนโยบาย
ถ้ามีปัญหานะครับว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร

เบาๆก็เป็นหมัดแยบนะฮะคือกระทู้นะฮะ
หมัดหนักหน่อยนะฮะก็คือการอภิปรายไม่ไว้
วางใจซึ่งเป็นกลไกในระบบรัฐสภา
ซึ่งสารท่านก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องในเชิงนโยบาย
กลไกในการควบคุมคือกระทู้ไม่ไว้วางใจ
หรือแม้กระทั่งสมัยหน้าก็ไม่เลือกพรรคนี้เข้ามาบริหารประเทศ
นั่นคือกลไกในการควบคุมในเชิงนโยบาย ค่ะ
แต่สารท่านก็บอกว่าในการทำงานในฐานะที่เป็น
นายกหรือรัฐมนตรีนั้น ไม่ได้มีเพียงแค่นโยบาย
แต่ยังมีการเอานโยบายนั้นไปปฏิบัติอีก
สารก็บอกว่าในคดีที่ฟ้องนี้ไม่ใช่นโยบาย
แต่เป็นการดำเนินการตามนโยบาย
ซึ่งภาษาทางวิชาการก็เรียกเป็นภาษาไทยว่า
การกระทำทางปกครอง หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า
ซึ่งสามารถผู้ที่กระทำการเหล่านี้นะ

อาจจะเป็นความผิดทั้งคดีแพ่งคดีอาญาแล้วก็คดีปกครอง

การฟ้องในคดีนี้ไม่ใช่ฟ้องในเรื่องนโยบาย
แต่เป็นการที่ปปชเข้าไปตรวจสอบถึง
การปฏิบัติการตามนโยบายเหล่านั้น
ซึ่งศาลก็วินิจฉัยในประเด็นแรกว่า
เช่นนี้แล้วปปชย่อมมีอำนาจในการสอบสวน
ก็แปลว่ากระบวนการในการสอบสวนนั้น
อยู่ในอำนาจของปปช.

ถ้าประเด็นที่หนึ่งทางฝ่ายจำเลยสู้นะฮะ
ว่าเป็นเรื่องนโยบาย และศาลเห็นว่าเป็นเรื่องนโยบายนะครั
มันก็จะวินิจฉัยไปอีกทางหนึ่งว่า

หลุดเลย อันนี้ที่เรียกว่าถ้าจะหลุดหลุดเลยตั้งแต่แรก

หมายความว่าถ้าประเด็นแรกเนี่ยตีตกไปเลย
ก็ไม่ต้องมาดูประเด็นที่สอง นะเหมือนประเด็นแรกดูว่าอะไร ค่ะ
ปปชมีอำนาจในการสอบสวนไหม ค่ะ

ตกลงที่บอกว่าปปชมีอำนาจเนี่ย

นโยบายจำนำข้าวดีหรือไม่ดี

กำลังจะดูการกระทำตามนโยบายนั้น
ว่ามีปัญหาเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบอย่างไรหรือไม่
ปปชกำลังจะดูว่า

การปฏิบัติตามนโยบายนั้นมีปัญหาหรือไม่ มีปัญหาหรือไม่

ไม่ใช่มาดูว่าอะไรฮะนโยบายจำนำข้าว
เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ซึ่งศาลท่านก็วางหลักแล้วว่า

ที่จะไปควบคุมแล้วก็ตรวจสอบ

ระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร
ซึ่งก็ตรงตามหลักในทางวิชาการ

ก็เพราะเป็นเรื่องดำเนินการตาม
นโยบายไม่ใช่กะไม่ใช่ตัวนโยบาย

อันนี้ไม่ได้ละเมิดสารนะคะขอความเห็นทางรัฐศาสตร์ว่า
ปปชต้องดูด้วยว่าเขาทำตามนโยบายนั้นเหมาะสมหรือไม่

ไม่ใช่เรื่องทำตามนโยบายเหมาะสมหรือไม่ฮะ
คือตัวนโยบายนั้นจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม

แต่เป็นอำนาจของรัฐสภาที่จะเปิดตั้งกระทู้หรือไม่ไว้วางใจ
แต่ที่ไปคือการดำเนินการนโยบาย
ซึ่งจะอยู่ประเด็นที่สองคือคือการดำเนินการเพื่อให้บรรลุตามนโยบาย
ตรงนี้ศาลในประเด็นที่หนึ่งบอกว่าอยู่ในอำนาจของปปช.
ไม่ใช่เรื่องนโยบายดีหรือไม่ดี
เหมือนเหมือนถ้าพูดง่ายคือข้อแรกคือการกำหนดนโยบาย
ศาลท่านก็วางบอกว่าถ้าเป็นประเด็นว่าการกำหนดนโยบายเรื่องจำนำข้าว
ดีหรือไม่ดีนะก็เป็นเรื่องที่สภาจะควบคุม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประเด็นที่สองคือ นโยบายนั้นถูกนำไปปฏิบัติ
แล้วมีปัญหาว่าการปฏิบัตินั้นเนี่ยมีอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สารบอกว่าในประเด็นที่สองเนี่ยอยู่ในอำนาจของปปช.
ถ้าใช้คำผิดแย้งนะคะการทำตามนโยบายนั้นถูกต้องหรือไม่

แต่หมายถึงว่าการในการปฏิบัตินั้นเพื่อเพื่อดำเนินการรับจำนำข้าวอะไรทั้งหลาย

อาจารย์ อันนี้ก็ต้องเป็นปปชแล้วป่ะคะ

คือ อันแรกสุดนโยบายนี้ดีไม่ดีเนี่ย ไปหมดแล้วเนี่ย

แต่ว่านโยบายนี้เมื่อเอาไปปฏิบัติเนี่ย

มันเกิดช่องอะไรที่มันผิดพลาด
ทำให้มีการโกงกินกันได้ตรงนี้

งั้นถามงั้นถามในทางรัฐศาสตร์นะคะอาจารย์มานิต

เราไม่ได้พูดเรื่องของการทุจริต
ซึ่งอันนั้นมันของคุณบุญทรงและพวกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ?

พวกรัฐศาสตร์หลายคนคิดแบบรัฐศาสตร์เนี่ย

อ๋อคือเขาก็ถกกันมาเหรอคะ

แต่ไม่น่าจะอยู่ในความรับผิดชอบของนายก

อ๋อคืออันนี้คือข้อถกเถียง

ปชเขารับเขาก็บอกว่าเขาสอบ
และยังไงต่อคะอาจารย์
ควรทำหรือไม่ควรทำไม่ใช่ ซึ่งอันนั้นเห็นตรงกันอันนั้นเห็นตรงกัน
ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจของปปช.
ก็แปลว่ากระบวนการในการสอบสวนของปปชนั้นชอบด้วยกฎหมาย
การฟ้องก็ถูกต้องก็มีอำนาจเสร็จ
ในการนะครับในเรื่องว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่
คือข้อหาเรื่องปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ
ถ้าจะอธิบายด้วยภาษาง่ายๆคือว่า

ไม่ได้มีแค่การเคลื่อนไหวเนื้อตัวร่างกายอย่างเดียว
มันรวมถึงการงดเว้นด้วยคือไม่ทำ
ในทางกฎหมายอาจจะฟังดูแล้วแปลกนะครับ
ไม่ทำแล้วจะแปลว่าทำได้อย่างไร
คือคือมีทั้งกระทำกับงดเว้น

กระทำการใดเป็นการทุจริต
ซึ่งแตกต่างจากคดีก่อนหน้านั้น
ซึ่งซึ่งรอบเดือนที่แล้วนั่นคือมีกระบวนการที่ดูเหมือนจะมีการ

แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ในฐานะที่จำเลย

มีอำนาจหน้าที่มีหน้าที่และอำนาจในการกำกับดูแล

เป็นไปโดยความซื่อสัตว์สุจริตนะฮะ

ซึ่งในคำพิพากษานะครับที่มีการเผยแพร่เป็นสรุปย่อมา

ประเด็นย่อยนะในประเด็นที่สองถ้าแยกคือแยกแยกเป็น สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง นะฮะใน สอง ค่ะ

การดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะฮะ

ที่มีการกล่าวหาว่าเกิดความเสียหาย

ก็ยังไม่ยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยปฏิบัติ

เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาย่อยที่ สองจุด
เรื่องเกี่ยวกับว่าปล่อยปะละเลยทำให้โครงการจำนำข้าวนั้น
ก่อเกิดความเสียหายยังไม่ชัดเจนว่า
เป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลย
ตรงนี้นะฮะศาลก็เลยบอกว่านะฮะตรงนี้นะฮะก็ถือว่ายังไม่ผิดในประเด็นนี้

และก็ในคำตัดสินนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับคดีก่อน
ซึ่งศาลในคดีก่อนก็วินิจฉัยไว้นะครับว่า
นะฮะศาลก็บอกว่าในคดีอย่างเนี้ยนะครับตามพฤติการนะจำเลยเนี่ยมีการ นะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรี
ซึ่งถูกกล่าวหาเรื่องนี้ออกแล้วในศาลก็บอกว่าการเปลี่ยนอะไรพวกนี้
เมื่อรู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับอันนี้เป็นคำที่ปรากฏนะฮะคือ
ตามพฤติการนะฮะแสดงให้เห็นว่าจำเลยทราบว่าสัญญาขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แปลว่าศาลฟังข้อเท็จจริงนิ่งแล้วครับว่าอะไรฮะจำเลยทราบ
เพราะถ้าจำเลยไม่ทราบเนี่ยในทางกฎหมายก็คือเมื่อไม่รู้จะถือว่ามีเจตนาได้อย่างไร
เป็นอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ไม่ระงับยับยั้ง
ปล่อยให้มีการส่งมอบข้าวตามสัญญาให้รัฐวิสาหกิจจีนต่อไปอีก
อันเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับผู้อื่น
การกระทำของจำเลยจึงเป็นการละเว้น ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาทั้งสองมาตราคือประมวลยามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็พระราชบัญญัตินะครับ
ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปชมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง
คือสารเห็นว่าเป็นการละเว้น
ละเว้นที่จะไม่ดำเนินการป้องกันกำกับดูแล
คือปล่อยปละละเลยทำให้ เกิดการทุจริตขึ้นมา อา
เพราะฉะนั้น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เนี่ยครับที่ศาลเห็นว่านะฮะ
เป็นความรับผิดชอบของจำเลย

นี่คือนี่คือสรุปความทั้งหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์

เพราะที่เราได้อย่างเป็นทางการที่ร่องรอยอยู่ในโลกออนไลน์

อาจารย์ฟังที่อาจารย์มานิดสรุปมาแล้วอาจารย์ว่า
อาจารย์ว่ายังเป็นยังเป็นกลไกที่แปลกอยู่ไหมในทางรัฐศาสตร์หรือ
เข้าใจได้เพราะว่ามันก็เชื่อมกันมานะคะ ก็ไม่คือ คือฟังดูมันก็เป็นเหตุเป็นผล แต่ถ้าพูดถึงว่าในแง่ของ ที่ผ่านมาเนี่ย เคยได้ยินคำนี้ไหม อ่า ค่ะ

ล้วงลูกก็คือนายกก็จะวุ่นวายตามกระทรวงต่างๆ

เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยในในในทางบ้านบ้านเราอะนะฮะในทางการเมืองเนี่ย
มันมีลักษณะเหมือนกับว่าเวลาที่ใครไปทำอะไรแล้วเนี่ย
กลายเป็นความรับผิดชอบของคนนั้นไม่ใช่ของนายกไป
ทั้งที่ความจริงเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นนายกที่ต้องเป็นหลักไว้ตรงนี้นะ

หมายความว่า กระทรวงไหนรับเรื่องอะไรไป
ลึกอะไรไปนี่ก็ รับผิดชอบกันเองเลย
เพราะฉะนั้นฝ่ายที่เขาเห็นว่าแรงไปก็คือ
เขาไม่คิดว่านายกจะต้องเข้ามารับผิดชอบด้วยตรงนี้เท่านั้น

เชื่อว่ามีการทุจริตนะถ้าจะพูดกันนะตรงนี้
แต่เขาคิดว่านายกไม่ควรจะต้องมารับผิดชอบด้วย
ตัวอย่างเช่นสองรัฐมนตรีที่
คือไม่น่าจะเชื่อมที่ตัวคนให้นโยบาย นายกเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่า
ศาลก็มองว่าเว้น นะครับ ละเว้น และจะบอก
แต่นี้ยังถ้าคิดแบบแบบนายกก็อาจจะคิดอีกแบบนึงไปยุ่งกับเขามากเดี๋ยวก็ว่าล้วงลูกอีก
เพราะปกติจะเข้าใจว่าถ้าถ้าตัวนายกไปล้วงลูก
เหมือนนายกกระทำการโดยไม่ไม่ไม่ไม่สุจริตหรือทุจริตนะ
คือไปล้วงว่าจะเอานู่นเอานี่อันนี้คือใน
ในสายตาทางกฎหมายเนี่ยมันคือการกระทำ

ไม่มีข้อได้จริงนั้น แต่เป็นคดีที่ว่านายกไม่ทำ
ไม่ทำทั้งที่มีคนเตือน มีอะไรต่างๆตรงนี้ อ่าใช่

เพราะไม่ทำแล้วผิดมันกลับหัวกันนิดเดียวเวลามอง
เพราะอันนี้ที่โดนคือโดนเรื่องละเว้น
ใช่ไหมคะเพราะอย่างที่อาจารย์มณิษฐ์บอก

ซึ่งมันมีปัญหาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนตัวคนในการจัดการอยู่
เพราะฉะนั้นแปลว่านายกไม่รู้ไม่ได้
คือ คือไอ้ไอ้ ไอ้เปลี่ยนตัวคนก็เหมือนกัน ใช่ฮะอ่า

มันมีลักษณะของรัฐบาล
เนี่ย รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลไทยรักไทยรัฐบาลพลังประชาชนเนี่ย

เพื่อไทยจะมีสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง

บางทีรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องร้องไห้เลยก็มีเคยเคยเห็นภาพใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่เปลี่ยนเพราะว่าตั้งใจจะให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ

ตรงนี้เยอะเปลี่ยนกันบ้างเก้าอี้นี้ผัดกันชื่นชมบ้างถ้ามองในทางการเมือง ถ้ามองในทางการเมือง
ว่ามันเป็นลักษณะของรัฐบาลชุดนี้
รัฐบาลของคุณทักษิณยาวเนี่ย

แต่ว่าคือถ้าสมมุติเอาวิธีการมองแบบรัฐศาสตร์มาจับ

ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคำตัดสินซึ่งออกมาแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน เราจะวิเคราะห์กันต่อว่า

เดี๋ยวถามนักนิติศาสตร์ด้วยค่ะว่าเอ๊ะ
แล้วจะมีผลหลังจากนี้ในทางการเมืองไหม
เรายังไม่พูดถึงว่าบรรยากาศการเมืองถัดจากนี้

เอาแบบทั่วไปแล้วต่อไปคนเป็นผู้บริหาร
คนให้นโยบายคนดูนโยบายจะกล้าขยับตัวไหม
หรือจะไปรับผิดชอบเขาแบบไหน
ถ้าเกิดเลือกคนไม่ดีมาแล้วไม่รู้หรอกว่าไม่ดี
แต่เลือกมาแล้วต้องรับผิดชอบกับเขาด้วยหรือเปล่า

อาจารย์มานิดถ้าที่ฉันสรุปผิดบอกนะคะ
คือผิดทั้งกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดที่เรามักจะได้ยินกันบ่อย
ใช่ไหมคะแล้วก็อีกหนึ่งมาตราก็คือมาตราในกฎหมายปปช.
ใช่ไหมคะคือพูดง่ายที่คุณยิ่งรักผิดเนี่ย
คือเหมือนกับรู้เห็นการกระทำที่มันไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย
ปล่อยประละเลยไม่เบรก
ถ้าพูดภาษาบ้านก็เป็นอย่างนั้นได้นะ
แต่ทางกฎหมายเรียกว่าละเว้น
ซึ่งพอตรงนี้นี่แหละสิ่งที่เอาตามที่เอกสารออกมาก่อนนะคะ
ที่เขียนก็คือว่าคือเมื่อมีการเปลี่ยนตัวคนทำนโยบายนั้นโครงการนั้นเนี่ย
ก็เท่ากับว่ารับรู้แล้วจะบอกว่าไม่รู้
ให้นโยบายไปแล้วไม่รู้เลยก็ไม่ได้

เพราะถ้าถ้านำสืบนะฮะและสารเชื่อว่าไม่รู้
ในทางกฎหมายผลจะออกมาอีกแบบหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อไม่รู้ครับก็จะถือว่ามีเจตนาไม่ได้
แต่ในในคำพิพากษานี้ที่ที่เผยแพร่ออกมาในบางที่เป็นสรุปเนี่ยนะครับ
ศาลท่านฟังข้อเท็จจริงและท่านเชื่อว่ารับรู้
รับรู้ว่าตรงนี้มีปัญหา
แต่ไม่ดำเนินการเพื่อจัดการกับปัญหานี้
และรับรู้สิ่งที่มีปัญหาก็คือคดีที่ตัดสินไปเมื่อเดือนก่อน
อาจารย์ฉันถามโดยหลักการนะคะอย่างที่เราคุยกันคราวที่แล้วเนี่ยมัน
มันสามารถที่จะมองแบบคนมองคดีได้ไหมว่า
เมื่อคุณบุญทรงและพวกโดน

เพราะว่าการกระทำเนี่ยตามตามที่ปรากฏในคดีเนี่ยนะครับ
ในคดีของคุณบุญส่งเนี่ยคือผู้ลงมือปฏิบัติ
และลงมือปฏิบัติในลักษณะที่ดูเหมือนจะเป็นการทุจริต
แต่ของท่านจำเลยในคดีที่เราคุยกันเนี่ยนะครับนะ
ไม่ได้มีเรื่องที่จะแสวงหาประโยชน์อะไร
พยานหลักฐานที่ปรากฏออกมา
ไม่ถึงว่าท่านรับอะไรเข้าไปในกระเป๋าส่วนตัวของท่าน
เพียงแต่ว่าเมื่อท่านมีหน้าที่ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้ทำให้ท่านนำนำไปสู่การที่ท่านมีอำนาจ
อำนาจที่ว่านั้นก็คือก็ต้องดูแล
ตลอดจนก็ต้องมีความรับผิดชอบตามมา

ก็เลยใช้คำว่าหน้าที่และอำนาจ
ไม่ได้ใช้คำว่าอำนาจและหน้าที่ เพราะว่าเมื่อมีหน้าที่ท่านจึงมีอำนาจเพื่อและเมื่อท่านมีหน้าที่แล้ว
กรณีนี้ถ้าจะอธิบายด้วยเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ
คือว่าถ้าตำรวจจราจรนะฮะอยู่กลางสี่แยก

ถามว่าตำรวจจราจรปฏิบัติอะไรโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไหม
เพราะไม่ได้ปฏิบัติแต่เป็นการละเว้นนะ
ละเว้นที่ไม่จับก็เป็นละเว้น
นี่ก็เหมือนนะฮะละเว้นที่จะไม่ดูแลเรื่องเหล่านี้
ตามตามในเนื้อหาของคำพิพากษานะครับ
อาจารย์สุขุมค่ะถามรัฐศาสตร์ก่อนเลยค่ะ
คือเปลี่ยนการเมืองหลังจากนี้เลยไหมคะอาจารย์
เราจะไม่พูดถึงว่าอ๋อเขาเขียนแผนยี่สิบปีไว้แล้ว
หรือว่านักการเมืองจะทำงานยากขึ้น

แต่จะยากขึ้นสำหรับคนที่จะทำงานการเมือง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

แต่ว่ามันก็เคยมีแบบว่าคุณทักษิณไม่อยู่
แต่ว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำอะไรมันก็มีอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในการหาเสียงเนี่ยบางที
บางทีบางทีถ้าเผื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์ติดคุกเข้าไปด้วยนะ สมมุตินะ นะ ค่ะ
มันอาจจะสู้ในลักษณะวีรสตรีหรืออะไรอย่างนี้ไปเลยก็ได้แบบเนี้ย
อาจารย์ต่อไปหลังจากนี้นะคะนโยบาย
คือมันอาจจะเปลี่ยนบุคคลในแง่ของการนำอะไรพวกนี้
แต่ว่าแนวก็คงไม่เปลี่ยน
นโยบายหลังจากนี้นี่จะกล้าขยับตัวกันไหมคะ?
หรือว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งนายรัฐมนตรีคราวนี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้

ไม่ไม่ทราบนะจะล้วงไม่ล้วงแต่คุณไม่ต้องห่วงแหละ
คนเป็นนักการเมืองนี่เขาปรับเข้ากับสภาพได้
ไม่ใช่พูดเล่นนะ เป็นอย่างนั้นก็ต้องอยู่ให้ได้อะ คุณกำหนดอะไรมาก็ก็ทำก็ต้องทำให้ได้ เข้าใจค่ะ คือมันต้องอยู่ให้ได้อะ ค่ะ ถ้าสมมติเราเอาเรื่องคุณยิ่งลักษณ์

โดยทางหลักรัฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะคือ คนที่เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ต้องไปจัดการแค่ไหนกับนโยบายที่ถ่ายออกมาเป็นโครงการ
โครงการของแต่ละกระทรวงในรัฐบาลเขาคะ
คือของของเราเนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่ชัดเจนอะนะ
แต่ถ้าในหลักวิชาจริงเนี่ยมันมีคำว่า
ก็คือความรับผิดชอบร่วมกันโดยมีนายกเป็นตัวนำตรงนี้

ไม่ว่านายกเนี่ยจะตั้งคณะอำตรี
แต่ว่านายกก็ต้องเป็นคนซึ่งรับผิดชอบ
ไปตั้งคนนี้มาได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะ คือจะมาบอกว่าจริงๆก็ไม่รู้หรอกจนกว่าเขาจะทำงานไม่รู้หรอกว่าเขาเก่งไม่เก่งดีไม่ดีอะอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ เพราะมันก็มาตามแบบ คือ
คือถ้าจริงไม่ใช่เอาเรื่องจากเหตุการณ์
คือถ้าเผื่อว่ายังมีหน่วยงานซึ่งทำงานตรงนี้
ส่งจดหมายถึงส่งสำนักบันทึกมาเลยนะ
ว่าการบริหารเรื่องนี้มันมีบกพร่องอย่างนี้นะ
เสียเงินอย่างนี้นะปล่อยอย่างนี้ไปไม่ได้นะ
แล้วเฉยซะเนี่ยว่าเป็นเรื่องของเขานี่ไม่ได้นะครับ
ผมยอมรับตรงนี้นะว่า
อย่างนี้นายกต้องเรียกมาชี้แจงแล้ว
ต้องมาอธิบายให้ผู้คนฟังแล้วว่า
ที่หน่วยงานนี้ท้วงอย่างนี้เนี่ย

ทักท้วงแล้วแล้วก็ดูแลแล้ว อื
อาจารย์ถ้าสมมุติเรื่องนี้นะคะ

คือไม่ต้องไล่เลียงตามข้อกฎหมายเลยนะอาจารย์
เอาแบบคิดอีกแบบนึงเนี่ยนะคะ
เราไม่สนเรื่องคำว่าล้วงลูกหรือไม่ล้วงลูกนะคะ

หมวกนายกหมวกเก้าอี้ใหญ่สุดของคอลโลมอ

ไม่ต้องรอถึงวันนี้ด้วยซ้ำนะอาจารย์

คือเดี๋ยวสิต้องฟังฟังตรงนี้ก่อน

นี่คือนโยบายที่เขาภูมิใจที่สุดนะ

นี่ขาดทุนนี่เพื่อชาวนา

เคยเห็นชาวนาหัวเราะได้บ้างไหม

มองคนละด้านนี่ก็มองนี่เป็นผลงานที่
ที่ที่อะไรเรียกว่า masterpiece ของรัฐบาลชุดนี้

ไอ้เรื่องที่ขาดทุนเนี่ยคือทำได้เพื่อประชาชนคือไปมุมนั้นไปมุมนั้น

หรือนายกรัฐมนตรีจากพักใดคนใดก็แล้วแต่
นี่ก้ำกึ่งนะอาจารย์
จริงคือไม่ต้องกลัวเรื่องนโยบายครับ
ถ้าเป็นคนที่เป็นนักการเมืองอยากกำหนดนโยบายในการหาเสียงเช่นไรครับ

เช่นบอกว่าวันนี้เรารับทราบกันดีนะว่ากัญชาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
เกิดในเลือกตั้งสมัยหน้าครับมีรัฐบาลมีภาคการเมืองหนึ่งบอกว่าอะไร
ถ้าเลือกผมเป็นรัฐบาล ผมจะไปทำให้กัญชาเนี่ยขายอยู่ในร้านขายยา
หรือแม้กระทั่งบอกว่าอะไรฮะยาบ้าเนี่ยมันแพงนะฮะผมรัฐพรรคผมมีแนวคิดว่าอะไรฮะ
องค์การเภสัชนะผลิตยาบ้าขายเลยนะเพื่อใช้หลักเศรษฐศาสตร์ว่าอะไรเม็ดละบาท
ถ้าขายได้เนี่ยถามว่านโยบายอย่างนี้เนี่ยในทางกฎหมายผิดกฎหมายไหม

ผมเห็นด้วยแต่แต่แต่อย่าทำนะ แต่แต่ว่า
แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างแต่ว่าทำหรือไม่ทำนั้นก็ไปไปไปถกเถียงกันได้ในภายหลัง

แต่ว่าเวลาจะลงมือทำ เมื่อท่านชนะเลือกตั้งแล้วท่านเป็นรัฐบาล ท่านก็เสนอกฎหมายสิครับ
แม้กระทั่งประเด็นโต้เถียงในอดีตนะที่บอกว่า
แต่ถ้าจะทำเนี่ยต้องดูตามเลยฮะ
กฎหมาย เพราะกฎหมายนะฮะเป็นทั้งกฎหมาย
เครื่องมือในการบริหารประเทศและเป็นกรอบในการบริหารประเทศ
เนี่ยอาจารย์มาได้สรุปตอนจบเนี่ย
คือทำแบบที่อาจารย์มานิตพูด
เนี่ยนี่คือหลักคณิตศาสตร์แท้เลย

ทรัมป์บอกว่าจะยกเลิกไอ้ไอ้ไอ้อะไร

แต่ถ้าทำอย่างที่อาจารย์มานิตว่าในบ้านเราเนี่ยนะ

มันจะมีองค์กรอิสระอะไรคอยจับอีก

ผิดยุทธศาสตร์ห้าปีนี่

ก็เล่นได้ถ้าแบบนี้เอาแบบนี้
ขออนุญาตโฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาที่เราพูดถึงคือเราพูดถึงในกรณีที่เราคุ้นเคยกับการเมือง
การหาเสียงใช้นโยบายพูดถึงโครงการนะคะ
แต่ว่าเมื่อใช้รัฐธรรมนูลปีหกสิบแล้วเนี่ย
เปลี่ยนรูปค่ะเปลี่ยนรูปโฉมไปเลยเราอาจจะยังไม่คุ้นซึ่งเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาว่าหลังจากนี้นโยบายที่จะพูด
ออกจากปากนักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยได้แค่ไหนเพราะเขาเขียนกรอบไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ วันศุกร์สั้นกว่านี้วันศุกร์สั้นกว่านี้ อาจารย์สุขุมค่ะเราพูดถึงข้ามช็อตที่อาจารย์เปิดไว้เมื่อสัก ครู่นี้ครับ
หลังจากนี้ถ้าใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ ไม่มีอะไรแล้ว เพราะทุก อย่างล็อกไว้หมดแล้วไหม ผมว่า คือ ไม่ใช่ฮะ
ถ้าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยนะ ผมว่าเรื่องนโยบายไม่สำคัญเท่ากับสถานการณ์ ค่ะ

หมายความว่านโยบายที่ลงเลือกตั้งเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย
มันจะมีบางพรรคนะคนหน้าเนี่ยนะระบุชื่อได้เลยเนี่ยนะ
รู้ว่าตัวไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่ๆเนี่ย แล้วจะไปหาเสียงนโยบายทำไม ค่ะ
แล้วเขาจะพูดกับประชาชนว่าอะไรอะคะอาจารย์ให้กากบาท

โอ้โหมันจะเป็นการหาเสียงที่แบบว่า

ผมจำได้สมัยก่อนนี่พรรคประชาธิปัตย์ที่คุณชวนเคยบอกว่า

เพราะฉะนั้นวิธีหาเสียงก็คือเผด็จการทหารไม่ดี
ไม่เห็นต้องพูดนโยบายอะไรประชาธิปัตย์

ตามทฤษฎีเนี่ยต่อให้มีกฎเกณฑ์อะไรต่าง
ผมว่าหาเสียงนี่มันขอบเขตจำกัดมันยาก

ต้องตอบให้ได้ว่าไอ้นี่ทำไม่ได้เพราะอะไร

หรืออะไรจะทำนี่ต้องหันไปดูแล้ว อืม

หรือต้องอะไรวางอะไรมาให้รับกัน

จะสนุกมากเลยนะน่ะ

อาจารย์มานี้ค่ะอาจารย์ลองนึกถึงภาพการเมือง
เตรียมที่จะเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ มันจะออกมาเป็นแบบไหนคะ คือ
คือถ้าการเมืองนะครับถ้าเขาจะเลือกตั้งใน
ในรอบแรกเนี่ยบรรยากาศมันอาจจะยังไม่เต็มที่

ใครเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็เหนื่อย
เพราะว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยเขียนขึ้นโดยความเชื่อบนพื้นฐานว่า

นะจึงมีการขนานนามรัฐธรรมนูญหกสิบ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
เพราะฉะนั้นท่านใดในอนาคตเข้ามาเป็นนักการเมือง
นะฮะผมให้คำแนะนำนะครับว่าอะไรฮะ
ต้องหาที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยที่น่าไว้วางใจนะฮะ

เพราะว่าบางครั้งนะครับมีการแซวกันล้อเล่นนะครับว่าอะไรฮะ

นะเพราะถ้าก้าวเท้าผิดเนี่ยอาจจะถือว่าผิดอะไรฮะ

คือคือ มันมันเหมือนสปอตไลท์ที่ที่จะคุม แซวซะแรง
คือนักการเมืองเนี่ยยุคอดีตเนี่ยสปอตไลท์มันก็จะเบาบางหน่อยหนึ่ง
เนี่ยสปอตไลท์จะอะไรฮะ อัดเข้ามาตรงมุมเต็มที่ อัดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านจะทำอะไรที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรืออะไร
ในจุดนี้ก็ต้องอะไรฮะใช้ยาแรงเพื่อทำให้เกิดความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะครับก็คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยผมว่ามันก็จะจะกร่อยๆตามตาม
จังหวะปกติของช่วงรอยต่อ
เพียงแต่ว่าที่น่าจะเล้าใจคือ

เมื่อมันเข้าสู่ยุคที่เป็นประชาธิปไตย
ท่านเหล่านั้นก็อาจจะสะดุดขาตัวเองได้

แต่จะอยู่ระดับที่เรียกว่าเข้มข้น

อาจารย์เห็นหน้านายกคนถัดไปยังคะ?

ถามต่อใคร ใคร อะไรนะ

รายการวันศุกร์คงไม่เปลี่ยนหน้าโฆษกอะไอ้

เขาจะไม่โดนแบบเหมือนกับแซว

อาจารย์วันนี้ชอบใจมาก สั้นเลยค่ะเชิญค่ะ

หมดเวลาดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะหมดเวลา
ของวันนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์วันนี้กับอาจารย์สุขุมค่ะขอบคุณค่ะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะอาจจะไม่ได้มีสีสันมากเท่ากับเมื่อ

น่าติดตามต่อไปว่าสิ่งที่วางมาตรฐานไว้

สำหรับการเมืองไทยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ